ค่ะต้องบอกว่าเปิดปุ๊บดังปั๊บฮอต ปั๊บเลยทีเดียวสำหรับกรณีสื่อออนไลน์สื่อช่องทาง สื่อสารโอ้โฮ เออ
ดังไม่ได้เป็นคำชมนะแต่มันดังอีกฝากฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม
กลายเป็นประเด็นร้อนฉาขึ้นมาครับหลังจากที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
แต่ว่ามันมันนอกจากคำชมหรือปัญหาที่มันมันส่งเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องรับคำวิจารณ์ด้วย
มีคำวิจารณ์คำว่าคำด่าพอสมควรนะเราเข้าไปดูคุณผู้ชมต้องยอมรับว่ามันมีจริงแบบนี้นะฮะ
ผลที่มันเกิดขึ้นมีอะไรกันบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ

ระยะที่ รอนายกรัฐมนตรีชี้แจงเพิ่มเติมเรื่องนี้
ก็ดูความเคลื่อนไหว
ความเคลื่อนไหวดุเดือดรุนแรงจริงครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวร้อน

ไอจี ทวิตเตอร์เว็บไซต์

แห่ไลค์เม้นต์ก็คือคอมเมนต์
เฟซบุ๊กนายกบิ๊กตู่ปลื้มขอบคุณ
มีข้อมีหัวข่าวว่าเพจลุงตู่สุดฮอต
ทั้งเชียร์ทั้งด่าครบรถ
โอ๊คโพสต์แซวรับสมัครนักรบ
นักรบนักรบไม่ใช่นักรบนะครับ
คือหมายถึงว่าถ้าเห็นข้อความไม่ดีแล้วลบทิ้ง
บอกกรหลายจุด โพสต์ทวงเงิน
ดูมุมของนายกรัฐมนตรี
ผมเข้าใจว่าที่นายกจะอธิบายตอนบ่ายก็
น่าจะหนีที่พูดไปบอกว่า
ผมเปิดเฟซบุ๊คเพราะต้องการทราบปัญหา

ผมจะได้หาแนวทางให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลองไปดูแลและแก้ปัญหา
ตอนนี้ถ้าหากใครมีปัญหาหรือข้อเสนอแนะอะไร
ลองเข้าเว็บของผม
ผมมีทีมงานช่วยเอาข้อมูล
มาให้ผมดูโดยตรง
นั่นมุมของนายกแต่ว่าอีกมุมหนึ่ง
คนไม่น้อยเขาก็คิดไปอีกทางหนึ่ง
เขาบอกว่าแหมที่จริงถ้านายกเปิดเว็บไซต์
เพื่อฟังเสียงประชาชนอย่างนี้
ตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกแรก
หรือเป็นได้สักปีสองปีกลางทาง
แล้วเปิดเว็บไซต์ฟังเสียงประชาชน
แต่นี่ใครก็รู้นี่ครับว่า
นี่เป็นช่วงระยะเดือนท้ายแล้ว
ที่นายกจะอยู่ในตำแหน่งคราวนี้
เพราะหลังเลือกตั้งเดี๋ยวก็จะมีนายกใหม่
แต่ว่าแน่นอนฮะ คนเขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า
นายกท่านก็เตรียมการที่จะเดินทางไปสู่
ตำแหน่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอีกรอบนึง

ฉะนั้นช่วยไม่ได้ที่การเปิดเว็บไซต์
การเปิดเพจไอจีอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่า
นี่เป็นการฉวยจังหวะ หาเสียงล่วงหน้า
ในขณะที่พักการเมืองอื่นถูกห้าม

ในช่วงท้ายรัฐบาลอย่างนี้เนี่ย

จากประชาชนก็จะไปทำอะไรได้สักกี่มากน้อยล่ะครับ
เพราะว่ารัฐบาลกำลังพ้นหน้าที่
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยมีวงการการเมือง

เราไล่เลียงดูตั้งแต่เอาพรรคประชาธิปัตย์
คุณหญิงกาลยากัลยาโสพลพนิษฐ์

เมื่อไหร่ที่พลเอกประยุทธ์ประกาศจะลงการเมือง
หรือใช้โซเชียลเพื่อการหาเสียงเมื่อนั้น
กกตควรจะเปิดโอกาสให้คนอื่นทำได้เท่าเทียมกัน

พลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรนี่เป็นอดีตเลขาสภาความมั่นคง
พลโทพลาดอนบอกว่าถือเป็นการเล่นตามเกมในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
เพียงแต่ต้องเปิดกว้างให้ผู้อื่นทำอย่างนี้เท่าเทียมกันด้วย
ไม่ใช่ใช้อำนาจพิเศษห้ามคนอื่นทำแต่ตัวเองทำได้
อันนี้สรุปก็คือต้องเปิดกว้าง
มาทางฝั่งเพื่อไทยคุณวรชัยเหมะ
คุณวรชัยบอกว่าคราวก่อนเนี่ย
มีการทำโพลสอบถาม ว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายก
หลังเลือกตั้งไหม ปรากฏว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนเขาไม่เอา
ก็ทำให้ช่วงนั้นพลเอกประยุทธ์ถึงกับออกมาบอกว่า
ไม่อยากดูโซเชียลมีเดีย
ฉะนั้นคราวนี้ก็ระวังจะโดนคอมเมนต์ถล่ม
จนต้องปิดเพจหนีไปอีกแน่นอน
นี่ของคุณวรชัย
อีกคนหนึ่งฮะจากพักอนาคตใหม่
คุณชำนาญจันเรืองอาจารย์ชำนาญจันเรือง

ถ้านายกเปิดโซเชียลมีเดียแล้วก็ขอให้เปิดให้ตลอด

อย่าไปซื้อผู้สนับสนุน

เพราะถ้าโชว์แล้วมันจะอายขายหน้า
คนเห็นเขาจะยี้เอา
คนรุ่นพวกผมคนรุ่นเก่าหน่อยไม่รู้หรอกครับว่า
ไอ้ที่ อาจารย์ชำนาญพูดนี่หมายถึงอะไร
ก็คือเขามีธุรกิจรับกดไลค์กันครับ

มีหน้าม้ารับจ้างเพิดยอดไร้กัน
ฉะนั้นคนก็นินทาว่าเอ๊ะที่ได้แสนสองแสนสามในช่วงระยะเวลาช่วงข้ามคืนเนี่ย
มีใช้บริการพวกนี้หรือเปล่า
อันนี้อาจารย์ชำนาญบอกว่าถ้าทำแล้วมันอายเขา
สุดท้ายพลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่า
คนที่จะตำหนิก็ตำหนิได้ทุกเรื่องแหละ
แต่ถ้าหากเข้าใจว่าเป็นเรื่องของช่องทางหนึ่งที่นายกต้องการติดต่อสื่อสารกับประชาชนโดยตรง

ฉะนั้นประเด็นที่มีน้ำหนักมากที่สุดในข้อวิพากษ์วิจารณ์ก็คือ
การเดินทางเข้าสู่การเมืองเนี่ย ก็ทำได้
ควรจะเปิดโอกาสให้หัวหน้าพักการเมืองอื่น
หรือนักการเมืองอื่นทำได้เหมือนที่นายกทำด้วย
เพื่อความเท่าเทียมกันทางการเมือง
อย่าลืมนะครับความยุติธรรม
เท่าเทียมกันทางการเมืองความเหลื่อมล้ำทางการเมือง
มีความสำคัญมาก ในช่วงของการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
เพราะอย่างที่บอกครับ รัฐบาลนี้เข้ามา
เข้ามาก็เป็นคนวางกฎเกณฑ์เองออกกติกาเองคุมกฎเกณฑ์เองเป็นกรรมการเอง
แล้ววันหนึ่ง เมื่อจะผันตัวลงมาเป็นผู้เล่นเอง
คนเขาต้องจับตามองทำอะไรนิดหน่อยก็ถูกมองว่า
นี่เป็นความเหลื่อมล้ำทางการเมืองนี่เป็นความไม่เสมอภาคทางการเมือง
นี่เป็นความยุติไม่ยุติธรรมทางการเมือง เรื่องนี้ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้
นี่แม้กระทั่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่เช้าวันนี้
เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพทั้งหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรคโฆษกพรรคพลังประชารัฐ
เขาลงพื้นที่ไปที่ คลองลัดมะยมตลิ่งชันนี้เองครับ
นี่มีหัวข่าวว่าถอดหัวโขนลงพื้นที่สามรัฐมนตรีอ้างเข้าใจบทบาทดี
แล้วก็ ถึงจะมีคำอธิบายว่า ไม่ได้ไปในฐานะพรรคการเมือง
แต่ว่าในทางการเมืองเรื่องนี้ก็มีถูกวิพากษ์วิจารณ์
แล้วคุณอุตมะก็บอกว่านี่แหละทุกวันเสาร์อาทิตย์
ก็จะหาโอกาสไปทำแบบนี้
ผมบอกท่านเมื่อชมตั้งแต่ต้นว่า
เรื่องของการเมืองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้สึก
ความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ
คะแนนที่กาลงไปในครูหาเนี่ย
มันเกิดจากความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ได้เกิดจากการได้เปรียบเสียเปรียบ
ได้เปรียบแต่คนไม่ชอบก็มีเยอะ
เสียเปรียบทำให้คนเห็นใจ
แล้วคนกาคะแนนให้ก็มีเยอะ
ฉะนั้นทั้งนายกรัฐมนตรี
และคนที่เป็นรัฐมนตรีและลงมาทำงานการเมือง
ผมว่าต้องแคร์ความรู้สึกประชาชนด้วยล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมินครับ

ต้องให้คนอื่นเขาทำได้ด้วยนะ
ได้แบบไม่มีความเห็นที่มันไม่ตรงกันแบบนี้นะฮะ
ที่จริงคือทำเรื่องเรื่องพวกนี้เขาใช้กันมา
เขาจะโพสต์กันโอ้โหให้รายละเอียดเลยว่าถ้า
ถ้าออกมาดียังไงไม่ดียังไง
นี่มันเป็นช่องทางที่มีความจำเป็นมาก
แต่ควรเปิดโอกาสให้ช่องทางอื่นเขาด้วย
ครับครับขอบคุณคุณสุภาพด้วย
คือผู้นำต่างชาติเองเขาก็ใช้มานานแล้วล่ะ
ใช้ให้ถูกไงคืออยากจะส่งสารอะไรออกไปก็ได้แต่ก็ต้องไม่ปิดกั้นสารจากคนอื่นด้วยเหมือนกัน